ตื่นตาแปลกใจและเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวที่เราไม่คุ้นชิน
นี่แหละโอ้โหไทยแลนด์
วันนี้ใบตองก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศ
ด้วยการออกตามล่าหาวัตถุดิบอาหารทะเลสดกันถึงที่จังหวัดระนองเลยค่ะ
ความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติของจังหวัดระนองเกิดจากภูมิประเทศที่เป็นป่าเขาและที่ราบชายฝั่งติดกับทะเลอันดามัน ที่นี่จึงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่จนเป็นที่มาของชื่อเมืองระนองและอีกหนึ่งความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่ก็คืออาหารทะเลค่ะ
เมื่อมาถึงที่นี่ทั้งทีใบตองก็ขอพาทุกคนไปพบกับเจ้าถิ่นที่จะพาเราไปดูแหล่งวัตถุดิบกันถึงที่เลย
สวัสดีค่ะ พี่กีต้านะคะ สวัสดีค่ะ
พี่กีต้าวันนี้ใบตองพร้อมมากสำหรับการที่จะมาตามล่าหาวัตถุดิบท้องถิ่น
แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยพี่กีต้าจะพาใบตองไปหาแหล่งวัตถุดิบที่ไหนกันบ้างวันนี้
วันนี้เราก็จะไปหาไปที่สวนมะพร้าวของพี่เองค่ะ

แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปหาแหล่งวัตถุดิบเป็นวัตถุดิบอาหารทะเลสด

ธรรมดาซะที่ไหนล่ะคะมาถึงระนองทั้งทีต้องออกไปตามล่าวัตถุดิบกันแบบสดสดก่อน
ซึ่งพี่กีต้าก็พาใบตองมาที่สวนมะพร้าวแห่งนี้
แต่เอ๊มันจะพิเศษตรงไหนตามใบตองมาเลย
หลังจากที่เราไปเดินชมสวนกันมาเรียบร้อยนะคะ
ตอนนี้เราก็ได้วัตถุดิบที่จะมาทำกิจกรรมกันแล้ว
นั่นก็คือการทำไอศครีมมะพร้าวกะทิสดนั่นเองใช่ไหมคะ
คือวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยหาได้จากในสวน

ที่ผ่านมาและที่สำคัญวิธีการทำเนี่ยพี่กีต้าบอกว่ามันไม่ต้องใช้ตู้เย็นเลย
ใช้แค่กระมังสองใบนี่เองค่ะ

เริ่มเลยค่ะกะละมังจะทำไอติมออกมาได้ยังไงไปดูกัน
ขั้นตอนแรกก็คือเริ่มจากน้ำมะพร้าวก่อนนะคะ

เป็นวิปปิ้งครีมแบบเหลวค่ะ

ตาลทราย ค่ะ ใส่หมดเลย ค่ะ
ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปในขั้นตอนนี้เลยเหรอคะ

เนื้อไอศครีมเราเริ่มข้นขึ้นแล้วค่ะ

ว่าไอศครีมมันเริ่มเป็นเกร็ดขึ้นมาแล้วตรงขอบ
แขนเริ่มสั่นแล้วค่ะพี่กีต้า
ใช่ค่ะหลังจากผ่านไปสิบนาที

นี่คือไอศครีมมะพร้าวฝีมือใบตองค่ะ

และไม่น่าเชื่อด้วยนะคะคุณผู้ชมว่าเราเนี่ยสามารถทำไอศครีมกันแบบสด
บนกระเตงบกแบบนี้โดยใช้วัตถุดิบข้างหลังนี่เองค่ะ

หลังจากลิ้มรสไอศครีมที่มาจากมะพร้าวภายในสวนพร้อมทำกันแบบสดที่กระเตงบกกันไปแล้ว
ก็ถึงเวลาออกหาวัตถุดิบจากทะเลกันแล้วค่ะ
ไปค่ะคุณผู้ชมไปตามล่าวัตถุดิบจากทะเลกัน
พี่กีต้าเลยพาใบตองมาที่นี่ ตลาดกิโลเมตรสามสิบ
นี่ค่ะคือวัตถุดิบที่เราหามาได้ทั้งหมดในวันนี้นะคะ
นี่ค่ะกุ้งแข็งแรงขนาดนี้กล้ามใหญ่กล้ามยาวมากนะคะตัวก็แน่น
อันนี้ของพี่กีต้าก็เป็นปลาเก๋าสดๆตัวใหญ่ขนาดนี้เป็นวัตถุดิบสำหรับเย็นนี้แน่นอนค่ะ
นี่แหละค่ะวัตถุดิบพร้อมแล้วเราสองคนก็พร้อมแล้วเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าค่ะไปกันเลย
วัตถุดิบก็ได้แล้วเหลือเพียงที่ที่จะรับประทานอาหารเท่านั้น
พี่กีต้าคะส่วนใหญ่วัตถุดิบที่ได้มาเนี่ยนะคะ มันเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติเลย หรือว่าเป็นวัตถุดิบที่ชาวบ้านเขาเพาะเลี้ยงกัน
ตรงนี้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นวัตถุดิบที่มาจากการหาจากธรรมชาติเป็นประมงชาวบ้านเลยค่ะ
กุ้งแม่น้ำนะคะที่เนี่ยก็คือจะมีความพิเศษที่ว่าเนื้อจะแน่นใช่ค่ะเวลาแบบย่างแล้วคือเนื้อแน่นแล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็นน้ำขึ้นลงอย่างเงี้ยก็คือหัวกับลำตัวเขาจะเท่ากัน
ยังค่ะ มาระนองทั้งทีต้องได้บรรยากาศที่โอ้โหแบบสุดๆไปเลย
จริงแล้วก็เป็นจุดพักสำหรับชั่วคราวสำหรับคนเลี้ยงหอยเพราะว่าเวลาน้ำลงอย่างนี้ค่ะ
พอหอยลงเห็นมันอย่างนี้เราก็ต้องมาเฝ้าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะมีแบบ
เขาอาจจะมาตัดของเราไป ใช่หอยหายอะไรอย่างนี้ค่ะ หอยอาจจะหายก็ได้ แล้วจริงๆ
แล้วตอนนี้ค่ะกระเตงที่เรานั่งอยู่เนี่ยเห็นว่าพี่กีต้าพัฒนาให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยถูกไหมคะ ใช่
ถ้าเรามองไปฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็น เป็นฝั่งพม่าแล้ว แต่ตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นวิวพระอาทิตย์ตกดินซึ่งตรงนี้เป็นวิวที่สวยมาก ไปถ่ายลง เฟซบุ๊ก แล้วเพื่อนถามว่าที่นี่ที่ไหน อยากมา เที่ยวใช่ ที่ไหนอยากมา
ก็เลยมีจุดเริ่มต้นที่จะทำกระเตงตรงนี้เป็นจุดรองรับนักท่องเที่ยว ใช่
แล้วนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนี่ยค่ะจะมีกิจกรรมอะไรให้ทำบนกระเตงนี้บ้าง ก็ปกติคือเราก็จะพามาก็คือจะมาชม ค่ะ
ความหอยให้ความรู้เรื่องการเลี้ยงหอยแมงภู่หอยนางรม ว่ามีที่มาที่ไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
หอยที่นี่เนี่ยตัวใหญ่ไหมคะ ใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีให้นักท่องเที่ยวได้ทานอาหารทะเลสดๆที่ นี่ด้วย ใหญ่ค่ะ ใหญ่ ใช่ใช่ ใช่
แล้วเราจะมีการประกอบอาหารบนนี้ไหมคะ อ๋อที่นี่จะมีแค่ปิ้งย่างเฉยเฉย
การทำอาหารคือเราจะทำจากที่ฝั่งมา
และแล้วก็ได้เวลาที่สำคัญที่สุดแล้วนะคะ
เพราะว่าอาหารทะเลสดจากทั้งชาวบ้านและบนกระเตงแห่งนี้ก็มาอยู่รวมกันตรงหน้าแบบนี้ค่ะ
โอ้โหฟินสุดๆค่ะ
หลังจากที่ใบตองพาตัวเองมาสัมผัสการกินการเที่ยวการพักผ่อนที่มีความใกล้ชิดธรรมชาติอย่างสูง
ยิ่งทำให้ใบตองรู้ว่าสิ่งเหล่านี้

ค่าที่ธรรมชาติมอบให้เรา
ซึ่งก็เป็นหน้าที่เราที่จะต้องรักษาและส่งมอบของขวัญเหล่านี้ให้กับคนรุ่นหลังของเราต่อไปค่ะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา

พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โห ไทยแลนด์ โอ้โห แจกเลย ร่วมสนุกง่ายๆ ได้ของรางวัลฟรี เพียงตอบคำถามว่าที่มาของชื่อจังหวัดระนอง
จากอะไร พร้อมแสดงความคิดเห็นว่าคุณประทับใจสถานที่ใดในรายการ กติการ่วมสนุก ตอบคำถามและแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ประจำสัปดาห์ใน
Facebook รายการโอ้โหไทยแลนด์ กดไลค์กดแชร์แล้วตั้งค่าเป็นสาธารณะ พร้อมติดแฮชแท็กรายการโอ้โหไทยแลนด์
ใครตอบได้ถูกต้องและแสดงความคิดเห็นโดนใจ
รับไปเลยรางวัลหมอนผ้าห่มน่ารักน่ารัก
และเสื้อแจ็คเก็ตสุดเท่จากทางรายการ

ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง

วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม

มาร่วมสนุกกันเลยจ้า
สวัสดีครับ